ค่ะเหตุการณ์นี้คือคุณแม่ใจเด็ดออกตามล่าเองเลย
ว่าใครที่ชนลูกแม่แล้วหนีไป
คุณแม่เล่าให้ฟังว่าลูกชายเนี่ยเขาไปช่วยเหลือพลเมืองเอ่อ
มีคนที่เขารถเสียอยู่

ปรากฏว่าณตอนนั้นเนี่ยกระบะคันนึงมากวาดชนไปเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วห้าคนเนี่ยได้รับบาดเจ็บหลังจากนั้นกระบะหนีนะ
แล้วพอกระบะหนีเนี่ยท้ายที่สุดค่ะแม่ไปตามล่าเองจนรู้ว่าเป็นใคร
เดี๋ยวก่อนอื่นไปดูอุบัติเหตุตอนที่กระบะมาชนลูกชายแม่ก่อนค่ะ
คือเห็นชัดเลยค่ะคุณผู้ชมวงสีเขียวนั้นคือฝั่งคนเจ็บเนี่ยนะคะ
แล้วสีแดงอะเป็นกระบะไฟวาบมาแล้วชนจนตรงนั้นมันเป็นที่ทำถนนอยู่ด้วยนะ ใช่ครับ
น้องกลิ้งตกลงไปแบบนี้ค่ะแล้วดูสิกระบะคันนั้นเนี่ย
เขาก็ไม่ได้ลงมาถามคนเจ็บหรืออะไรนะขับต่อไปเลย
นาทีนี้เนี่ยเป็นตอนที่เกิดเหตุรถกระบะไปชนมอเตอร์ไซค์สองคันอยู่หน้าตลาดเอกธานี
ขาเข้ากิโลเมตรที่สิบที่ตำบลภูตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะคะ
เกิดเหตุช่วงเที่ยงคืนเลยของวันที่เจ็ดสิงหาคม
หลังจากนั้นกระบะคันนี้หลบหนีซึ่งต้องบอกนะที่รถกระบะมากวาดชน
คนเจ็บทั้งหมดห้าคนหนึ่งในนั้นน่ะตั้งคันอยู่ด้วยนะคะ
แล้วในห้าคนที่ได้รับบาดเจ็บสองรายนี่อาการหนักเลย
แต่ว่ามันมีกล้องวงจรปิดอีกมุมนึงด้วยที่จับภาพได้นะ
ว่าหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยนี่จังหวะนี้เลยค่ะ
ผู้ชายที่มาด้อมมองอยู่หน้ารถกระบะนี่คือคนขับรถกระบะนะ
เขามาจอดรถแล้วก็มาซ่อมกันชนที่มันเสียหายจากการชนมอเตอร์ไซค์อะเนี่ย
ลงมาดูรถตัวเองว่าเสียหายยังไงหลังจากนั้นก็ขับต่อไปนะคะ
ซึ่งแม่ของคนเจ็บเนี่ยคือนางสาวเศรษฐศิรินวมโรธอายุสามสิบหกปี
ก็เล่าเหตุการณ์ย้อนไปถึงวันที่เจ็ดสิงหาคมบอกว่าวันนั้นเนี่ยนะ
ลูกขอมานอนบ้านเพื่อนแล้วก็ลูกก็ออกมาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
เห็นว่ามีรถมอเตอร์ไซค์จอดเสียลูกก็มีน้ำใจค่ะ
ไปช่วยที่จะลากรถไปดันรถมอเตอร์ไซคันที่จอดเสียเดี๋ยวจะไปส่งเขาถึงบ้าน
ทีนี้ก็ช่วยลากกันมาดันกันมาจนถึงตรงนี้จุดที่เกิดเหตุค่ะ
ข้างเขาทำถนนอยู่แล้วก็มีกระบะที่มาเร็วมากอะค่ะ
พุ่งชนกวาดจนลูกแล้วก็เพื่อนลูกได้รับบาดเจ็บ
หลังจากนั้นกระบะก็ขับหนีไปเลยครอบครัวก็ไปแจ้งความร้องทุกข์กับสถานีตำรวจภูธรภูตาหลวง
ตั้งแต่วันที่ แปด สิงหาคมเลยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการโพสต์เรื่องราวลงในโลกโซเชียล
ตั้งรางวัลนำจับเอาไว้ด้วย หนึ่งหมื่น บาท
จนมีคนให้เบาะแสของผู้ก่อเหตุมาได้
เอาจริงแม่ก็ดำเนินการเองหลายเรื่องเหมือนกันนะคะ
พวกภาพเพิ่มจากกล้องวงจรปิดต่าง
แล้วถึงกระทั่งตามไปอะตามไปด้วยตัวเองเลยนะ
ไปดูซิบ้านของคนก่อเหตุอยู่ที่ไหน
ขับตามไปเรื่อยนี่คุณผู้ชม
ไปรู้ว่าบ้านของกระบะคันนั้นเนี่ยนะคะคืออยู่ในค่ายทหาร
แล้วคนที่ขับชนลูกชายเนี่ยเป็นทหารที่มียศจ่าเอก
แล้วตอนนั้นเนี่ยที่เขาไลฟ์เหตุการณ์ตอนเข้าไปเจอนะ
เจอรถจอดอยู่ก่อนเนี่ยสภาพรถก็ใช่เลยค่ะ
ร่องรอยความเสียหายที่ด้านหน้ามุมซ้ายมือของรถ
ทีนี้เห็นว่าคนขับรถกระบะคันนี้นอนสบายใจเฉิบ
เปิดแอร์อยู่ในที่พักอุ้ยแล้วตอนนั้นที่แม่เขามีการไลฟ์เนี่ย
ตอนกลางคืนเขาก็ห้ามกันอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
เดี๋ยวจะเป็นการบุกรุกทีนี้ก็เลยเอาข้อมูลนี้มาแจ้ง
ให้ตำรวจทราบแต่ตำรวจเนี่ยบอกว่าให้ไปแจ้งตำรวจ
ท้องที่อำเภอสแหมสารแทนสุดท้ายเนี่ยค่ะ
คือก็ยังไม่เจอตัวผู้ที่ก่อเหตุแล้วเขาก็เรียกร้อง
ให้ผู้ที่ก่อเหตุมามอบตัวเพราะว่าจะหนียังไง
ก็หนีไม่พ้นหรอกรวมถึงอยากให้ต้นสังกัด
ช่วยมาติดตามหน่อยเอาจริงนะที่บ้านน้องคนเจ็บ
เขาเฝ้าอยู่หน้าบ้านพักทหารเลยเฝ้าข้ามคืนนะคะ
แล้วตอนนั้นเป็นจังหวะที่คนที่เฝ้า
ไปคุยกับทหารเรื่องเกี่ยวกับเนี่ยเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้
อยู่ในบ้านพักจังหวะนั้นน่ะทหารที่อยู่ในบ้านพักอะ
หลบหนีไปแล้วก็ยังไม่เจอตัวเลย
เดี๋ยวฟังแม่ของคนเจ็บเล่าเหตุการณ์หน่อยค่ะ ไปแจ้ง บอกว่าเจอเจอแล้ว
มันอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาให้น้องอีกคันหนึ่งอะซุ่มซุ่มซุ่มดักแล้วเขาเปิดแอร์นอนอยู่ในบ้านตำรวจบอกว่าไม่ใช่ไม่หมายถึงว่ารถที่จอดเนี่ยเหตุเกิดที่ภูตะหลวงแต่รถที่จอดอะมันอยู่แสมสารคือเขต
ติเหตุเขาบอกให้เราอะไปแจ้งสายตรวจที่สมสารคือป้อมยาม พอไปถึงไม่มีใครอยู่เลยโทรก็ไม่รับตั้งแต่เกิดเหตุอะตำรวจบอกว่าให้รออยู่ที่บ้านเดี๋ยวเขาจัดการเอง
ตำรวจเดินตามกล้องแล้วทำไมหนูประชาชนอะ
หนูกล้องเร็วกว่าหนูไล่เร็วกว่า
คืออะไรอะ คนเป็นแม่ไงพี่
ถ้าไม่เกิดกับลูกหลานใครเขาก็ไม่รู้หรอก
คือคนเป็นแม่เขากลัวไม่ได้รับความยุติธรรมนะฮะ
ก็ไม่รู้ว่าคนมีสีช่วยกันหรือเปล่า
เรื่องนี้เมื่อกี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะ
ว่าตำรวจภูตาหลวงให้ไปแจ้งตำรวจ
ในท้องที่อำเภอสมสารใช่ไหม
ทีนี้เราก็เลยต้องไปถามผู้กำกับสพภูตาหลวงหน่อย
ก็ไปเจอกับพันธุ์ตำรวจเอกวุฒิพงศ์สมใจ
บอกว่าพอทราบเรื่องแล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจอะไรนะ
สั่งการให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตลอดเส้นทางเลย
แล้วก็มีการตรวจยึดรถของผู้ที่ก่อเหตุ
ตามที่ได้รับแจ้งมาแล้วก็มีการสั่งการด้วยนะคะ
สั่งการให้ตำรวจชุดสืบสวนติดตามเจ้าของรถคันที่เกิดเหตุ
มาสอบสวนเพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็วที่สุด
ตำรวจเขายืนยันแล้วไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ครับ